ดรแพทย์หญิงภลินี รัตนสิริวิไล แพทย์ผิวหนังความงามเลเซอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านผมร่วงและเวชศาสตร์ชะลอวัย
กลับมาต่อในช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมในช่วงสวยแซ่บเวอร์ที่ผ่านมาเนี่ย
พูดคุยกับคุณหมอเนี่ยเนอะโอ้โหเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ไขข้อข้องใจกันแบบว่าในโลกออนไลน์ไปเลย
มันชัดเจนกันไปเลยอะไรมั่วไหนถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยดีไหม
อันแรกเลยเขาบอกว่าอย่าเปลี่ยนแชมพูบ่อย
ยี่ห้อไหนให้ใช้ยี่ห้อนั้น
แล้วมันจะได้ดูแลกันไปยาวอะไร

อันนี้เป็นความเชื่อแต่ว่าจริงแล้วเนี่ย

ตัวอย่างเช่น คนที่เป็นโรคหนังศีรษะ

เขาอาจจะต้องใช้แชมพูขจัดรังแคนะคะ

มันไม่ค่อยมันไม่ค่อย work แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเพราะว่ามันวามัน

ดูส่วนผสมนะคะให้เป็นส่วนผสมคนละกลุ่มกัน

จริงๆแล้วเนี่ยแชมพูไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ยี่ห้อ
เดิม แล้วถ้าสำหรับผู้หญิงที่

ถ้าเราใช้ยี่ห้อนี้แล้วผมเรานุ่มสลวยอยู่แล้ว

จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีงานวิจัยออกมา

แต่ว่าอันนึงที่อยากจะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเลือกแชมพู

เช่นทำสีก็เลือกแชมพูกับครีมครีม นวดสำหรับทำสี ผมเสียก็เลือกสำหรับสูตร ทำสีอ๋ อ

มันเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ของอภิษผ่านไปแล้ว
แต่ว่าของพี่กาวเนี่ยเคยได้ยินมาว่าเขาบอกว่า
เอายาคุม มาสระผม

ผมจะยาวเร็วจริงเหรอหมอ?

จริง ไม่แต่ว่าคือไปหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีมีความเชื่อนี้ส่งส่ง

ซึ่งไม่มีหลักฐานทางวิชาการใดทั้งสิ้นสนับสนุนนะคะ
แล้วถามว่าเอ๊ะอะไรอย่างนี้ไม่มีหลักฐานอย่างนี้แต่ว่ามันไม่กลัวอยากทำทำได้ไหม
จริงก็อยากเตือนนิดนึงว่านอกจากเราจะไม่รู้ว่ามันได้ผลหรือเปล่าแล้วเนี่ย
มันก็อาจจะมีความเสี่ยงอีก นะคะ ผลข้างเคียงคือผมอาจจะเสียผมอาจจะแห้งลงนะคะผลข้างเคียงเนาะ
อันที่สองคือหนังศีรษะเราเนี่ยเต็มไปด้วยรูขุมขนซึ่งเป็นทางเข้าของสารต่างๆได้ดี
ทีนี้ถ้าเอายาคุมอย่างนี้ปริมาณมากมาดูดซึมเข้าไปในร่างกายพร้อมๆกันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอันตรายหรือ
จริงหนังศีรษะเราก็สามารถดูดซึมพวกสารเคมีอะไรอย่างนี้ได้ดีเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อันตรายเหมือนกันนะคุณผู้ชม ค่ะก็ต้องใช้วิจารณญาณดีๆ
สำหรับความเชื่อของคุณแม่ขอย้อนกลับมาที่เมื่อสักครู่ถามคุณหมอนะคะ
นั่นก็คือว่าความเชื่อที่ว่าถ้าอยากจะให้ผมเนี่ยยาวเร็วสระบ่อย มันจะช่วยได้เนี่ยอันนี้จริงหรือว่าเป็นความเชื่อเท่านั้นคะ

เนอะใส่น้ำเยอะ ตอนเด็กๆนะตอนโดนครูตัด

มั้งไม่ใช่หรอกแล้วหัน แล้วหัน หันคู่เลย ทุกคนหันพรึบ

ถึงแม้ว่างานวิจัยจะไม่ได้ชัดเจน
แต่ว่าก็มีอาจจะอาจจะ

แม่ผมยาวเร็วมากแม่ไม่มีเวลาไปตัดผมเลยเนี่ย

แต่มีความเชื่ออีกอันหนึ่งเขาบอกว่าหวีผมวันละร้อยครั้งจะทำให้ผมสุขภาพดี
หวีผมเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำก็ดีเพราะว่าผมจะได้ไม่พันกัน
แต่ว่าการหวีผมเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าอย่าไปใช้ซี่ที่มันถี่มาก
เพราะว่าเวลาทุกครั้งที่เราหวีผมเนี่ยมันจะมีแรงเสียดสีที่เกิดขึ้น
ระหว่างเกล็ดผมของเรากับซี่หวี

ของคุณแม่ดีกว่าความเชื่ออันนี้เด็ดมากๆเลยวัย อะไรคะ

อุ้ยอันนี้เชื่ออันนี้เชื่อหมอนี่เชื่อเลยนะ

คุณหมอ ไม่แต่เรา เชื่อนะเนี่ย คัน โอเค ค่ะ อืม
คือเมื่อกี้เนี่ยเราเล่าให้ฟังเราว่าผลิตผมผลิตเม็ดสีมาจากรากผมใช่ไหมคะ
พอดึงผมไปเสร็จปุ๊บร่างกายก็จะสร้างผมใหม่ขึ้นมา
แต่ว่าโรงงานสร้างเม็ดเสียมันไม่อยู่แล้วดังนั้นผมที่งอกขึ้นมาใหม่ก็ยังเป็นผมงอกอยู่
แต่ว่ามันไม่ได้กระตุ้นโดยตรงที่ทำให้ผมเส้นอื่นมันงอกไปด้วย
แต่คนไข้ก็มักจะเจอว่าผมเนี่ยมันหงอกมากขึ้นเรื่อยตามเวลาอยู่แล้ว
ต่อไปเดี๋ยวจะถอนให้หมดเลย เพราะแต่ก่อนตัดตลอดเลย

มันเป็นหย่อมอะแม่

แต่ว่าไอ้เรื่องที่เป็นหย่อมเนี่ยเขาก็จะเจอว่าผมที่มันเป็นหงอกมันก็จะชอบกระจุกตัวกันนะคะ
อย่างผู้ชาย ค่ะ อย่างผู้ชายเนี่ยเขาก็จะเริ่มหงอกจากบริเวณขมับก่อนนะคะแล้วค่อยเจอที่เหลือ ชอบอยู่ในกระจุกเดียวกัน
แต่ผู้หญิงเนี่ยจะชอบเจอว่าบริเวณไรผมจะงอกก่อน
ของกาว ไม่ไร ของกาวแสก ช่วง แสกแล้วก็ตรง กลาง แล้วก็ไป ข้างหลังอืม ได้ โอเคดูแลตัวเองดีๆนะคะทุก คน เออของเราจะอยู่ ตำแสก เหมือน กันค่ะ ต่อ ไป ค่ะคุณ หมอ เราไม่ควรหวีผมตอนขณะผมเปียกจริงหรือ เปล่าหมอ ค่ะ ไม่มี อะไรจะช่วยเออ จริงค่ะผมเปียกเป็นผมที่อ่อนแอผมเปียกเนี่ยควรจะรีบคือหมายความว่าเช็ด เช็ดให้ แห้งนะคะก่อนที่เราจะใช้ลมร้อนหรือว่าเป่าหรือการทำการดึงชึ้งหรือหวีเยอะๆ นะ คะ ทำให้ แห้ง อ๋อ อ๋ออย่าง นี้ตอนที่เรา ผมเปียกแล้วแบบรีบเอาความร้อนจากไดร์มาเป่าให้แห้ง มันก็ไม่ดีอะตรงเลยนั้นอะ ค่ะ

นะแต่เนี้ยสามารถเอาไปลงโลกโซเชียลเลยนะ
ว่าเรื่องจริงคือแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เพราะเราถามจากคุณหมอเนาะเราสบายใจเลยแหละ
สบายใจคุณแม่จะได้ดูแลตัวเองให้ผมสลวยได้แล้ว

วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณดรแพทย์หญิงภารณีรัตนสิริวิลัย
แพทย์ผิวหนังความงามเลเซอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านผมร่วงและเวชศาสตร์ชะลอวัย

ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะไขข้อข้องใจโดยที่แบบมันชัดเจนอะ
มันดูแบบว่าวิทยาศาสตร์อะ

แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ

แล้ววันนี้นะคะเราต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ

แม่บ้านประจันบาน
ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ

ดีใจด้วยนะพีช
ต่อไปจะเป็นพิษเส้นบางนะเนี่ย

อันนี้งานหนักที่สุดเป็นงานของคุณแม่

เหรียญน่ะตอนนี้มันจะรับไหวไหมอะพี่

หนึ่งสองสาม

ทิ้งแบบทิ้งดิ่งด้วยนะ มีแม่กะให้ขาดเลยอะเมื่อกี้